รวจเขาสืบทราบมาว่ามีพ่อค้ายาอายุแค่
ปี เป็นพ่อค้ายาแล้วนะ โอ้ ค่ะ

แล้วเข้าไปจับกลุ่มพอจับกลุ่มได้เท่านั้นแหละ

ถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อนลูกถอยไปก่อน มาลุกออกไปวันนี้ลุกออกไป นี่นี่เบาเบา
อย่าร้องเลยร้องได้ ฟังฟังผู้กอง
ตอนทำเราไม่คิดเตี้ยน้อง ใช่ไหมน้อง ครับ ครับ
นี่ตำรวจบอกเลยตอนทำทำไมไม่คิดไอ้น้อง
ไอ้เสืออย่าร้องไห้ไอ้เสือนี่หมายถึงนี่นะ
อาซันมูฮัมหมัดครับพ่อค้ายาเสพติดวัยยี่สิบปีร้องไห้เลย
ร้องไห้ร่ำลาภรรยากับลูกครับ
หลังโดนตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดของสภ.หัดใหญ่
หรือว่าชุดตะวันจับกลุ่มตัวได้ขณะขี่สำล้อพ่วงข้าง
แล้วมาเปิดห้องพักตรงห้องนี้คุณผู้ชมในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ริมถนนทุ่งทองตะบนคลองแห่ที่สงขลา
ถามว่าอาสันมาทำอะไรตรงนี้ จะมาขายยา ขายยาให้กับลูกค้าครับ
ตำรวจก็แฝงตัวเป็นเป็นพนักงานรับส่งอาหารแล้วตอนเฝ้าสังเกตนะสังเกตดูความ
เคลื่อนไหว รอจนกระทั่งอาซันเดินออกมาจากห้องครับเพื่อจะส่งยาบ้าตรงปากทางเข้ารีสอร์ท ตอนนั้นแหละคือตอนที่เจ้าหน้าที่แสดงตัวไปจับกลุ่ม ค่ะ
ทีแรกอาซันยังไม่ยอมวิ่งหนีตำรวจไปตามถนนครับ
วิ่งไปได้แค่สองร้อยเมตรหมดแรงซะอย่างนั้นโดนจับกลุ่มตัวได้
ไปค้นในตัวเจอไม่เท่าไหร่ สี่สิบสาม เมตรครับยาบ้า สี่สิบสาม เมตร
ตำรวจก็เลยพาอาซันกลับมาที่ห้องไหนมาดูซิจะมาเจออะไรนี่
วินาทีตอนรวบตัวไว้ แต่พอมาดูในห้องพักเนี่ย
เจอยาบ้าหรือว่ายาเสพติดประเภทอื่นเพิ่มเติมนะครับ
สรุปก็เจอยาบ้าแค่สี่สิบสามเมตร
ตอนที่อาซันถูกจับกลุ่มเนี่ยภรรยาของอาซันชื่อนางหารือไทย
อายุยี่สิบเจ็ดปี มาพร้อมกับลูกชายอายุสี่ขวบครับ
นี่ยาบ้าที่จับมาได้ นี่เป็นจังหวะที่ หฤทัยกับลูกชายสี่ขวบมาหาอาซันที่รีสอร์ท
พออาซันเจอหน้าภรรยา โอ้โหร่ำไห้โฮแบบเมื่อสักครู่เลย
แล้วก็กุมมือภรรยาไว้ตลอดครับ อาซันบอกว่ามีพ่อแม่เนี่ยเป็นคนเมียนมานะ
แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยมาเกิดในประเทศไทย เดิมทีมีอาชีพรับเหมาต่อเติมบ้านครับ
แล้วอาซันมาขายยาบ้าทำไมก็มีอาชีพรับเหมาต่อเติมบ้านก็โอเคนะ
อาซันบอกหลังไม่ค่อยมีงานเงินก็ไม่พอใช้
เพิ่งมาอยู่กินกับภรรยาคนนี้ได้ไม่นานครับ ส่วนเด็กวัยสี่ขวบเนี่ยเป็นลูกติดมาด้วย
ตนเองขายยาบ้าคนเดียวนะภรรยาผมไม่เกี่ยวไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้ภรรยาผมรู้เลย
คุณผู้ชมมาย้อนไปวันอังคารที่แล้ว ยี่สิบ ธันวาคม
อาซันภรรยาและลูกเพิ่งจะประสบอุบัติเหตุ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ นั่นคือรถของอาซันเป็นรถกระบะนะ
เสียหลักพุ่งชนต้นไม้พลิกตะแคงข้างทางครับ
แต่ตอนนั้นทั้งสามคนนี่ทั้งอาซันทั้งภรรยาทั้งลูกรอดหมดเลย
บาดเจ็บนิดเดียวครับ แต่ถัดมาสัปดาห์เดียวมาโดนจับเพราะขายยาบ้า
รอดตายแต่ไม่รอดคุกฮะอาซันฮะโอ้โหหลังจากนี้ภรรยาก็ต้องอยู่กับลูกนะ